มันสดชื่นมากแค่เห็นด้วยลูกตานี่ก็รู้สึกได้ถึงความสดชื่นที่ปะทะเข้ามา
ดูที่แจ๊คไปนี่บอกเลยว่าเหมาะกับเราจริงๆธรรมชาติสวยใสเหมาะเลยสดชื่นอะไรขนาดนั้น ใช่

มีแบบว่าใกล้ชิดธรรมชาติมองเห็นต้นไม้ลำทานให้ความรู้สึกผ่อนคลายแบบสุด
แนะนำคุณผู้ชมเลยนะคะเหนื่อยเพลียแล้วก็เหนียวชีวิตจากการทำงานเนี่ย
เอาจริงบางทีชีวิตมันเหนียวมากอะไรรุงรังไปหมดไปที่นี่เลยค่ะ

มันดีอะคือพี่แจ๊คจ๊ะมีอะไรน่าสนใจอีกจัดมาจัดมาเยอะ
จัดมาเยอะ เอาดีเลยนะ จัดมาเต็ม

โอ้ยท่านผู้ชมครับโอ้โห ท่านผู้ชมยังอยู่กับนะฮะแม่บ้านประจันบานครับ
ช่วงพ่อบ้านลันลาอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงที่แล้วเนี่ยนะครับผ
ทำเอาสามป้าเนี่ยนะครับ อิจฉาผมไปแล้วครับผม
และตอนนี้ครับความอิจฉานั้นยังคงอยู่ครับผม
เพราะว่าผมเนี่ย ได้มานอนนวดกลางป่าธรรมชาติแบบนี้นะครับผม
กลางสายน้ำลำธารแบบนี้มีเตียงส่วนตัวมีคนนวดส่วนตัวแบบนี้ครับแน่นอนครับ
ผมกำลังใช้บริการนวดของวิลล่าโมริดาที่นี่อยู่ครับผม
และแน่นอนครับสำหรับคนที่อยากจะมานวดนะฮะแล้วก็มาพักผ่อนที่นี่ครับ
เขาก็มีการเขาเรียกว่าให้บริการในการนวดด้านบนอยู่แล้วด้วยนะครับผม
ไม่ต้องมานวดกลางป่ากลางน้ำแบบผมแบบนี้ครับ ด้านบนสบายๆอย่างแน่นอนครับ
แต่ตอนนี้อย่าอย่าขัดความสุขของผมท่านผู้ชมครับ
ผมขออนุญาตนอนนวดต่อท่ามกลางธรรมชาติลำพังกับป้าสองคนเท่านั้นครับ
บ๊ายบาย ป้ากดแรงๆ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่แจ็คเนี่ยนะฮะแหม นวดกลางน้ำ
ท่ามกลางธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับ
ถึงเวลาครับท้องร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ๊อกแล้วครับ หิวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
และแน่นอนครับเมนู recommend นะครับที่วิลล่าโมริดาแห่งนี้ที่เขาจัดมาให้ครับ
มี สาม เมนูด้วยกันครับ นั่นก็คือเมนูแรกครับผม ไก่คั่วเกลือนั่นเองครับ เมนูต่อไปครับนี่ฮะไก่สับผัดเผ็ดครับท่านผู้ชม และเมนูสุดท้ายตรงนี้ครับผม
ไข่ตุ๋นต้มยำกุ้งครับผม พูดมากเดี๋ยวน้ำลายจะลงไปในกับ

ทานข้าวท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับผม

ไก่สับผัดเผ็ดฮะ
ดูจากสี ของเมนูเนี่ยแดงแป๊บนะครับผม
เขาตามชื่อเมนูอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เครื่องแกงเขารสชาติเข้มข้นครับ

คั่วเกลือ ทานไก่เอาช้อนมานั่งเอาส้อมมานั่งแง่แง่
แงะไม่อร่อยฮะ ขออนุญาต ใช้มือครับ นี่แหวกไก่ครับผม เอาละ
ทานปีกกันไปเลยกรอบๆนะท่านผู้ชมครับทอดมาใหม่ๆ

อร่อยครับคั่วเกลือ เค็มๆปลาแรมปลาแรม กำลังดีครับผม
ทานกับข้าวเปล่าข้าวสวยร้อนๆอร่อยอย่างแน่นอนครับ
และพอเราทานของขาวไปที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปครับ
ออนุญาตทานของหวานครับผมเขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะครับผม
สี่สิบแปด ปีจะมีทานครั้งหนึ่งครับผมนั่นก็คือนี่
ครับ ลูกชกลอยแก้วนั่นเองครับผม วิลล่าโมริดาขอบคุณมากนะ
ครับผม อืม กลม
กลมคล้ายๆลูกชิดนะครับแต่จะกลมกว่าลูกชกนั่นเองครับ Too. When I hear samba, the samba tells me I should hold you, but I.
หนับ หวานหวาน ไว้ล้างปาก หลังจากทานของคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อะเรียบร้อยแล้วนะฮะอาหารอร่อยๆแบบนี้
สถานที่ชิลสวยแบบนี้ครับก็ขอเรียนเชิญฮะ
สำหรับคนที่อยากจะมาพักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์กับครอบครัวกับคนรู้ใจเนี่ยนะครับ
ก็เรียนเชิญครับที่วิลล่าโมริดาสวนผึ้งแห่งนี้นั่นเองนะครับ
ผมเดินทางมาง่ายๆครับจากกรุงเทพเนี่ยมาประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนั่นเองครับผม
เดินทางมาเข้ามาถึงตัวอำเภอสวนพึ่งนะฮะ
แล้วก็เอ่อถามทางเขาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ
เอาล่ะสำหรับเทปนี้ครับหวังว่าสามป้าเนี่ยคงจะอิจฉาผมอย่างแน่นอนครับผม
มาทานอาหารอร่อยห้องพักสบายแถมยังมานอนนวดชิวแบบนี้อีก
สัปดาห์หน้าครับผมนะครับพ่อบ้านล้านลาแจ็คเชิญยิ้มนั้นจะพาไปที่ไหน
ต้องคอยติดตามครับแต่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ พ่อบ้านละลาครับ
โอ้ยหมั่นมากหมั่นไส้จริงเลยอะ
หมั่นไส้พี่แจ๊คอะแต่ทำเป็นแบบอุ้ยนอนนวดกลางน้ำแบบ
พี่ลิงเนี่ยเขาก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้ว
ภูมิใจเพราะว่ามีประสบการณ์แล้วไปมาแล้วแล้วต้องบอกเลยว่ามีการนวดกลางน้ำซึ่งพิเศษมาก
เตียงนี่ตั้งอยู่ในลำทานแล้วหน้าเราลงไปแล้วเรากลิ่นหอม
แบบว่าธรรมชาติรอบตัวนั้นมันมีความสุขมาก
แล้วอาหารเสิร์ฟวางริมข้างลำทาน
ไม่ใช่วางตามพื้นใส่กระทงนะคะเป็นโต๊ะ

หากินได้ที่วิลล่าโมลิดา

แม่เซลเบตวันเกิดเลยครบรอบปีนี้อายุ

อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกลูกปาล์ม
ก็คือเหมือนลูกตาลเหมือนลูกอะไรต่างอย่างนี้นะคะ

ต้องบอกว่าเป็นไม้ที่อยู่ในป่านะคะที่จังหวัดพัทลุง ถ้าที่วิลล่าโมลีลา แล้วมีกินได้ทุกวันไหมเนี่ยที่เนี่ย
ปลูกไม่ได้ไงต้องขึ้นตามธรรมชาติหากินยากแล้วจริงต้องบอกเลย ต้องไป
นี่ไปนี่พอขายลูกชกเลยเนี่ยอยากลองไปชิม
คุณกินแล้วมันหนึบหนึบหนึบแบบอร่อย

อยากกินถ้าเกิดว่าอยากฟินเหมือนเรานะคะ

แล้วถ้าเกิดห้องทางฝั่งไหนเต็มก็มานอนของอีกฝั่งได้

ดีงามใครอยากพาแฟนไปนะคะ

ผู้หญิงแบบไหนก็ชอบสถานที่บรรยากาศดีแบบนี้

แต่เราเชื่อว่าที่เนี่ยรวบรวมแบบ
ผู้หญิงทุกลุคทุกแบบต้องชอบ

อันไหนพูดจามีนัยยะ
มีความหมายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า

แม่เอาแบบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม

วิลล่าโมลีดาแห่งนี้ง่ายมากเลย
เพราะว่าตอนนี้นะคะที่วิลล่าโมริดา
ใจปั้มสุดแจกกิฟต์วอลเชอร์

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทำไมได้เยอะกว่าเราซึ่งเป็น เพื่อนเขาไป อะ ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยาก ไป อะ

หมดนะคะให้ยี่สิบท่านเลย ยี่สิบท่าน
แจกแบบถล่มทลายลิงใจถึงมาก

ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะเราต้องจัดแล้ว

มาร่วมเล่นเกมแล้วก็ได้ของรางวัลเป็น
วิลล่าโมริดานะคะ ยี่สิบ รางวัลนะคะ

อย่าลืมนะคะติดตามข่าวสารดีนะคะ

คุณผู้ชมคะ มาถึงแล้วค่ะ

ช่วงเวลาที่เราจะต้องลาจากกัน

เอาเป็นว่าเดี๋ยววันจันทร์เรากลับมาเจอคุณผู้ชม

สวัสดีค่ะ อยากกินน่ะลูกนั้นน่ะ

แล้วมันหนึบมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ